ท่านผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมีวัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะฮะ
ตอนนี้กำลังมีงานงิ้วประจำปีอยู่นะครับ
คือพอตีกันในงานแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะ
พอมีคนเจ็บเพื่อนของคนเจ็บก็ตามไปเอาคืนอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยมันก็เลยชุลมุนวุ่นวายอยู่นะครับ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานงิ้วนะฮะ
นี่ตีกันที่หน้างานงิ้วนะครับ
จะเห็นว่าวัยรุ่นชายห้าหกคนจะไล่รุมทำร้าย

คนเนี่ยโดนนะฮะที่เหลือห้าหกคนก็วิ่งไล่ตาม
คนหนึ่งล้มไปฮะล้มก็เรียบร้อยนะครับ
ก็ถูกรุมเตะรุมกระทืบนะครับ
โบ้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าพยายามตะโกนห้ามนะ
พวกนี้ก็ไม่สนใจนะครับทำร้ายเขาเสร็จก็พากันวิ่งหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่ม คืนยี่สิบห้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่หน้างานไหว้สารเจ้านะฮะที่เป็นงานงิ้วประจำปีถนนวัดราชสิริที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เยาวชนชายวัยสิบห้าปีคือคนที่นอนกองอยู่กับพื้นนะฮะ ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ทั้งแขนทั้งขาเนี่ยนะฮะน่วมไปหมดครับล้มฮะ วิ่งหนีล้มครับเรียบร้อยเลยครับ
กู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
จากนั้นครับท่านผู้ชมครับประมาณสี่ทุ่มนะหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เป็นเยาวชนชายสองคนครับคือไปถึงที่ปั๊มเนี่ยก็นั่งอยู่นะฮะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยนะฮะโดยเฉพาะปากนี่แตกหมดนะครับ
จากการสอบถามเนี่ยนะเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบแปดนะครับ
บาดเจ็บนะฮะมีหลังหูด้านขวานะต้องไปเย็บสองเข็ม
ปากแตกเย็บสามเข็ม อีกคนนึงอายุสิบเจ็ดนะครับ ค่ะ
นี่ก็ปากแตกปากฉีกนะครับถึงขั้นฟันหน้านี่โยกเลยนะฮะ
ถูกต่อยถูกทำร้ายเข้าไปนะครับคาดว่าคนก่อเหตุจะคือกลุ่มเพื่อนของเยาวชนชายสองคน
โดยเฉพาะคนอายุสิบห้าที่วิ่งหนีในงานงิ้วแล้วก็ล้มแล้วก็ถูกทำร้าย
ซึ่งพวกที่ทำร้ายก็คือผู้ที่บาดเจ็บตรงนี้เหมือนกับมาเอาคืนกันนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับเห็นวัยรุ่นชายสี่ห้าคนขี่จักรยานยนต์กันมาสามคัน
แล้วรุมทำร้ายวัยรุ่นชายสองคนหลังจากนั้นมีพักพวกตามมาสมทบ
แล้วก็ทำร้ายกันจนบาดเจ็บ พลเมืองดีกับพนักงานของปั๊มที่เห็นเหตุการณ์ก็มาห้ามนะฮะ

หนึ่งก็คือแบบเสียงตีกันแล้วผมก็เลยยางไปยางไปเพราะเห็นว่าเออตีกันผมก็เลยแรงเขาไปหามครับตายย่ามครับ รอบแรกประมาณสี่คนครับ ประมาณจะคนที่มาตี
ตามคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถามแม่ค้าในงานนะฮะซึ่งแม่ค้าในงานเนี่ย

บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กัน
ที่จุดเกิดเหตุทีแรกคิดว่า
วัยรุ่นหยอกล้อเล่นกันวิ่งไล่

จากนั้นก็เห็นโอ้โหเป็นสิบฮะ

คนหนึ่งล้มลงก็เลยโดนเตะซ้ำไปหลายครั้ง
ตอนนั้นแม่ค้าที่ถ่ายคลิปเนี่ย
กับแฟนก็พยายามตะโกนห้ามนะครับ
แต่ก็ไม่กล้าห้ามอะไรมากกว่านี้

คนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะเขาก็เลยตกใจ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยค่ะ
กลัวว่าจะมีอาวุธมีดค่ะ ก็เลยอ่า
ก็เลยพากันตะโกนบอกให้ช่วยกันนะคะสักพัก
ก็กลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งหนีไปนะคะ
คืออยากให้สายตรวจเข้ามาสอดส่องบ้าง
ช่วงเวลาประมาณหลังสามทุ่มขึ้นไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงช่วงเวลาที่แบบเสี่ยงต่อการ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไปที่บ้านของเยาวชนชายวัยสิบแปดปีที่บาดเจ็บนะครับ
อยู่ที่ตะบนดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
คนนี้คือคนที่ถูกทำร้ายที่ปั๊มน้ำมัน
หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานงิ้วครึ่งชั่วโมงนะครับ
คือคนเจ็บเนี่ยเขาก็เจ็บที่หลังใบหูกับที่ปากนะครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปเที่ยวงานงิ้วกับน้องชายที่รู้จักกัน
ก็จะไปซื้อไปหาของกินนะ
น้องชายก็ซื้อเสื้อแขนยาวสีเหลืองมาใส่แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ระหว่างนั้นก็แวะร้านสะดวกซื้อในปั๊มนะครับห่างจากงานงิ้วหนึ่งกิโลเมตร
อยู่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาแล้วมาถามว่า
ใช่คนที่ไปทำร้ายเขาในงานงิ้วไหม อืม
นี่ฮะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ทำไม่รู้เรื่อง
แต่พวกนี้ไม่ฟังฮะรุมทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ทั้งที่เขาก็พยายามยืนยันแล้วว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
บ่ครับบ่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยครับ เคยเห็นหน้ากันในงานมาก่อนบ่ก่อนที่
น่าจะเคยมั้งครับน้องผมมัน
เพราะฉะนั้นสองคนที่ถูกทำร้ายที่ปั๊มเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่อง

เขาไปเที่ยวงานงิ้วจริงแต่เขาไม่ได้ไปทำร้ายใครนะฮะ
แต่กลับถูกคนเนี่ยมาทำร้ายนะครับ
ยายของคนเจ็บนะฮะคุณยายอายุหกสิบห้าแล้วบอกว่าวันเกิดเหตุ
แม่ของหลานทำงานที่กรุงเทพโอนเงินมาให้
เพื่อให้ไปเที่ยวงานไปซื้อของในงานงิ้ว
พอมารู้ว่าหลานถูกทำร้ายก็เสียใจมาก
ยืนยันว่าหลานเนี่ยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน

ตำรวจบอกก็ต้องไปไล่กันต่อแล้วฮะทีนี้ว่าใครเป็นใครเนี่ยโอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมด แม่ มีงานทีไร นะคะ